ของเราในหลายพื้นที่โดยเฉพาะตอนบนถึงตอนกลางครับอากาศหนาวหนาวแห้ง
โป่งนะครับแน่นอนมีหนึ่งปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับที่แนะนำสำหรับ
ใครชอบดูดาวตกเป็นปรากฏการณ์ฝนดาวตกที่มีชื่อว่าเจมินิต
เขาหน่อยนะครับใครสนใจอยากดูวันพรุ่งนี้เตรียมตัวดีๆนะครับ
ฝนดาวตกนี้เป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดจากการที่โลกของเรา
โคจรไปตัดกับสายทานของเศษหินเศษฝุ่นละอองน้อยใหญ่นะครับของดาวเคราะห์น้อยดวงหนึ่งครับ
ซึ่งก็ได้ทิ้งเอาเศษซากอย่างที่บอกเอาไว้
ดังนั้นในช่วงเวลานี้เองโลกของเราโคจรไปจุดเดิมจุดที่มีการทิ้งเศษซากเหล่านี้ไว้
จึงดูดเอาพวกเศษหินเศษดินลอยเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของเราครับ
เกิดการเสียดสีกับชั้นบรรยากาศกลายเป็นแสงลุกวาบออกมาครับ
ซึ่งเขาบอกว่าจะเห็นได้ชัดเจนสุดในคืนของวันที่สิบสี่ต่อเนื่องไปจนถึงเช้าวันที่สิบ
ซึ่งช่วงเวลาที่โอกาสจะเห็นชัดที่สุดก็คือหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไป
เพราะว่าช่วงระยะเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่ แสงดวงจันทร์ครับจะมีบทบาทแล้วก็รบกวนต่อการมองเห็นน้อยที่สุด
แต่ว่ากลุ่มก้อนเมฆมาดูกันหน่อยนะครับว่าจะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหนจากการตรวจสอบคืนของวันที่สิบสี่ครับ
ก็จะพบว่าภาคเหนือมีอยู่ประปรายนะครับ
เป็นกลุ่มก้อนเมฆเข้ามาปกคลุมภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่างก็มีอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเนี่ยนะครับ
พบว่ากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงกลางคืน
มาดูกันหน่อยเรื่องของฝนนะครับจะมีฝนตกหรือเปล่านะครับ
จากการตรวจสอบก็จะพบว่ามีตามแนวชายฝั่งนะครับภาคใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทย
ส่วนกระแสลมครับใครจะออกไปดูก็ระวังกันหน่อยอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยกันได้
เพราะว่าลมที่พัดมาเนี่ยนะครับพัดเข้ามาในตอนกลางประเทศไทยนะครับ
ภาคอีสานตอนล่างแล้วก็ภาคใต้ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็สวมเสื้อให้มิดชิด
ก่อนที่จะออกไปชมปรากฏการณ์นี้ด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ